นี้กลับมาเรื่องของการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ดูเหมือนว่าคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วแหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยนะคะ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นการรับหลักการคือวาระแรกในการแก้รัฐธรรมนูล
มีทั้งหมดหกร่างทั้งวิบฝ่ายค้านวิบฝ่ายรัฐบาลที่เสนอไปเนี่ยนะคะ
แล้วมีประเด็นแทรกขึ้นมาจู่คุณภัยบูลนิติตะวันค่ะ
เสนอให้ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมา
เพื่อที่จะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูลทั้งหกฉบับ

สวัสดีครับคุณโรสลินครับคุณน้ำแข็งครับ
โอ้โหหลายคนงงเลยนะคะอยู่
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าคนตั้งคำถามกันเยอะครับว่า
จากนี้ไปสถานการณ์การบ้านการเมืองจะเป็นยังไงต่อ
สถานการณ์มันร้อนขึ้นมาทันทีล่ะครับ แต่ว่าสิ่งที่คนอยากรู้ต่อก็คือว่า
แล้วจะเป็นยังไง สถานการณ์นอกสภาที่เขานัดหมายจะเป็นยังไง
สถานะของรัฐบาลจากนี้ไปจะเป็นยังไง ถ้าเราดูอารมณ์สีสันของหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
มาทางเดียวกันหมดเลยครับ คือออกมาในแนวที่ว่าเป็นการลากเกม
นี่หัวข่าวไทยรัฐบอกลากเกมยื้อแก้รัฐธรรมนูญ ไทยโพสต์เนี่ยใช้คำว่าปาหีแก้รัฐธรรมนูญ
ผู้จัดการใช้คำว่าเตะทวงแก้รัฐธรรมนูญ ข่าวสดใช้คำนี้เลยครับโวยหลอกต้ม
เห็นไหมฮะอารมณ์สีสันของหนังสือพิมพ์มาแนวเดียวกันหมดเลย
แล้ว พอไปดูเรื่องหัวข่าวเศรษฐกิจหุ้นไทยเมื่อวานนี้ หลุดไปตั้งแนวรับไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด
โบรกเกอร์เตือนให้ระวังตุลาคมอันตราย
ฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงต่อ
มีสวคนหนึ่งที่ เรียกว่าเปิดหน้าชกยืนยันมาชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญ
แล้วเป็นคนที่ลุกขึ้นเสนอต่อประธานสภาเสนอยติให้ตั้งกรรมาธิการศึกษาต่อไปอีก

พอสิ้นเสียงของสวคนนี้นอกสภาก็ฮือฮา
กลายเป็นข่าวประเด็นร้อนขึ้นมาเช้านี้

สนทนากับคุณไพบูลย์นิติตะวันหน่อยครับสวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ ครับสวัสดีฮะผมอาจจะเป็นอดีตสวฮะตอน
ในคนที่เขาดูอยู่ข้างทางเขาเห็นหน้าคุณไพบูลย์ไหม รถรถติด ฟิล์ม ไม่ ทราบฮะ
ไม่ทราบแต่ว่าเขาก็ยืนรอส่งกันอย่างดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วคิดว่าต่อไปนี้จะมีปฏิกิริยาโต้กลับมาถึงตัวคุณไพบูลย์ยังไงมั้ง
ผมไม่ห่วงอยู่แล้วฮะการทำหน้าที่นะฮะ
รือกรณีที่ตอนตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทอง
รัฐอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มาจนถึงไทยรักษาชาตินะฮะ
กรณีที่ ทราบไปแล้วกุมภา

การที่เสนอเมื่อวานเนี่ยเป็นการเสนอเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ

ใครเป็นใครเป็นคนมาบอกให้คุณไป
ใครเป็นคนมาบอกให้คุณภัยบูลลุกขึ้นเสนอยัตตินี้
ให้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ
แก้ไขรัฐมนูลตั้งแต่ต้นนะครับ ครับก็ให้ไปเป็นรองหัวหน้า
รองประธานคณะกรรมการวิสามัญ ชุดที่ศึกษาปัญหาเรื่องรัฐมนูญ
เป็นรองคนที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ผมก็เป็นประธานอนุกรรมนิการ
ศึกษาบทบรรยัติรัฐธรรมนูญด้วย เสนอ เสนอตัว
เพราะว่าเป็นรองหัวหน้าพักฝ่ายกฎหมายก็ดูแลเรื่องนี้โดยตรง
ดังนั้นเมื่อมันมาถึงเรื่องที่จะต้องดำเนินการ
นั้นผมก็เตรียมกันตั้งแต่ต้นนะฮะเราก็คงจะไม่เดินหน้าไปแบบ
ก็เรียกว่ามีทางเดียวเราก็บอกว่าในการวิเคราะห์ว่าถ้ากรณีเป็นอย่างนี้
เราจะไปยังไงถ้าอย่างนี้จะไปยังไงเพราะปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้มีแต่พรรคพลังประชารัฐอยู่พรรคเดียวหรือมีแต่ฝ่ายรัฐบาลอยู่ฝ่ายเดียว
มีทั้ง ฝ่ายค้านและที่สำคัญก็มีฝ่ายวุฒิสภาซึ่งมี ตั้งสองร้อยห้าสิบท่านด้วยนะฮะ ดังนั้น ความเป็นไป ได้เรื่องนี้มันก็ต้องคิดไปฮะ ฮะ ฮะ แปลว่ามีมีสัญ ไม่ก็แปลว่าไม่ใช่มาฉุกคิดเอาตอนเย็นเมื่อวานละ
มี สัญญาณมาก่อน มีสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้ว อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะฮะเป็นทางเลือก
แต่ว่าผมผมไม่เข้าใจว่าฝ่ายค้านนะฮะ หรือคนอื่นนะฮะนะพรรคอาจจะพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค
ก็อ่านข้อบังคับอยู่ด้วยกันนะก็เขียนกันจนข้อบังคับว่าชัดเจนอยู่แล้ว
ในข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ ก็เขียนวิธีการไว้เรียบร้อยในวรรคสามอยู่แล้ว
ไปตั้งกรรมธิการก่อนรับหลักการก็ได้
คือถ้าผมเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์ทางฝ่ายนู้นผมก็ต้องวางเกมไว้แล้ว
ว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้กี่ทางอะไรต่างก็ว่ากันไป
ไม่ใช่ไปมองโลกสวยกันไปแต่ในทิศทางที่ตัวเองต้องการ
แต่แล้วพอมาผิดหวังแล้วมาโวยวายแล้วมาโยนอีกฝ่ายเป็นความผิด
ทำไมไม่บอกแล้วผมทำไมต้องไปบอกผมไม่เข้าใจทำไมผมต้องไปบอกนะฮะ อ๋ออ๋อคือ

ใช่ไปไปพิษดารอะไรเลยมันอยู่ในข้อบังคับฮะ
คือไปหลอกให้เขาอภิปรายอยู่ตั้งวันสองวันเนี่ย
ทำไมไม่ส่งสัญญาณซะตั้งแต่แรกว่ามันมันจะออกทางนี้นะ
ก็การอภิปรายเราจะไปแทรกได้ยังไงฮะตั้งเจ็ดร้อยกว่าท่าน
การอภิปรายออกมาแนวไหนเราก็ต้องฟังนะว่า
มันดูแล้วมันจะต้องมาทางแนวทางนี้แล้วล่ะนะฮะ
มาแนวทางนี้แล้วเราก็เสนอไปนะฮะ
มันก็มีไม่กี่แนวทางก็ตกลงก็มีอยู่สามแนวทาง

แนวทางที่หนึ่งก็คือโหวตนะฮะ
ตามที่ว่า ของเขาอะนะฮะก็ อันที่สองก็คือ
อันที่สองนะฮะก็คือตั้งคณะกรรมธิการรับหลักการก่อน
อันนี้ก็มีอยู่สองทางนะฮะ ครับ
อันที่โหวตก็จะมีแยกออกไปเป็นว่าโหวตคว่ำหมดนะ
หรือโหวตรับนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แล้วก็
มันก็มีประเด็นอยู่แค่นี้ฮะทีนี้เราก็เห็นว่า
เขาก็ฝ่ายค้านก็เป็นความผิดด้วยครับ
ท่านเสนอมาแค่สองฉบับกันฉบับแรก
ผมว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งกรรมธิการชุดนี้
ก็เลยท่านไปเสนออีกสี่ฉบับเข้ามาทำไม
แล้วท่านจะรีบไปไหน ใช่ ทีนี้ มันอย่างนี้มาเป็นหกฉบับ

คือเขาก็มองว่า ใช่ ทำไมจะมา
กลายเป็นโบสถ์คว่ำเราก็ไม่ไม่เห็นด้วยนะ อืมเนี่ย
ด้วยก็คือถ้าคุยกันมันก็เป็นแหมหลักธรรมดามากคุยกันก่อน
แต่ผมยืนยันไปว่าคณะกรรมธิการชุดคุยกันนั้น
สุดท้ายนำไปสู่การแก้ไขรัฐมนุนแน่นอน
คือคุยใช่คุณภัยบูลคุยกันก่อนเนี่ย
ในเมื่อสอสอพักฝ่ายค้านเขาไม่ได้ไปร่วมคุยด้วย
มีแต่สวฝ่ายรัฐบาล กับวุฒิสภา
วุฒิสภาเนี่ยเมื่อวานที่อภิปราย
ที่เห็นด้วยกับการแก้รัฐมนูลเนี่ย
ฟังไปฟังมาผมเจอคุณมีคุณคำนูนมีคุณวัญชัย
แล้วมีพลเอกอำนาจดำริการอีกคนหนึ่ง
นอกนั้นอภิปรายออกมาแนวทางไม่เห็นด้วยทั้งนั้น
แปลว่าถ้าโหวตกันเนี่ยไม่ได้หรอกแปดสิบสี่เสียงถูกไหมฮะ
ไม่ได้แนวโน้มคือไม่ได้
ทีนี้พอไม่ได้ อ่าทีนี้คุณสมชัย เสียของ
สุธิยากร บอกมาว่าบอกเวลาอภิปรายเนี่ยปากกล้ามากหมายถึงสวนะ
แต่ว่าไม่กล้าลงมติที่จะไม่รับก็เลยให้คุณไพบูลย์เสนอออกมาในแนวทางนี้

เขาจะโหวตไม่โหวตนะครับ
ไกการเมืองมันไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ

เล่นการเมืองแบบชนิดที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ
อยากจะพูดอะไรไปหมดอย่างที่ว่ามันไม่ได้
เราทำเรื่องบ้านเรื่องเมืองเราก็ต้องคำนึงถึง
ที่อะไรเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกที่ต้อง
สวเขาก็มีสิทธิ์ที่โหวตไม่เห็นด้วย
เขาไม่ได้กลัวนะฮะแต่ผมกลัวเนี่ยผมกลัวของผมไม่ไม่
การแก้ไขรัฐมนูลมันจะไม่เกิดอย่างที่เราต้องการนะฮะ
ส่าห์ทำงานกันมาตั้งนานแล้วคุยกันอีกไม่นานเนี่ย
มันจะเป็นอะไรฮะหรือว่าบางคนไปวางแผนไว้เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุม
นึกว่าผมไม่รู้หรือยังไงฮะมันง่ายมากในการมองฮะ

เอากะจะเอาผู้ชุมนุมมากดดันอย่างนั้น

การชุมนุมครั้งนี้ไปไม่รอดหรอกครับ

ชุมนุมเรื่องม็อบมาเป็นเรื่องประเด็นสำคัญ ครับ
ถ้าเราจะต้องไปแก้รัฐมนุนตามม็อบ
หรือไปบริหารราชการแผ่นดินตามที่ม็อบต้องการนะ

เอา ม็อบมาคุมเลย นะฮะมันไม่ได้ ครับครับ เอาเอาอย่างนี้ กลับมากลับมาการตั้งกรรมาธิการจะเหลือแต่พรรค รัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลกับสว
ฉะนั้นแนว เข้าใจ แต่นี้ แนว โน้มความเห็นความเห็นจะออกมาอย่างไงเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังประชารัฐเป็นหลักแล้วล่ะ มันเป็นความ ผิดเราหรือเปล่าล่ะ ไปว่าฝ่ายค้านเนี่ย ฝ่าย ค้าน
แก้แน่ฮะแต่ว่าการแก้นั้นจะต้องมีความเข้าใจซึ่งร่วมกันระหว่างสมาชิกวุฒิสภาเขา
ต้องคุยกับเขาแล้วก็โน้มน้าวทำความเข้าใจกัน
ผมก่อนหน้าที่ผมไปตั้งอยู่ร่วมกรรมธิการชุดแรก
ผมก็เห็นว่าควรจะแก้แค่สามสี่มาตรา
แต่พอคุยกับพักร่วมฝ่ายค้านคุยกับคนนู้นคนนี้

มาตรานะฮะ การคุยกันนี่มันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ท่านจะเอาวิธีแบบไม่พูดไม่คุยกันมาถึงแล้วก็
ถ้าท่านไม่ทำตามอย่างที่ผมต้องการ
แสดงว่าท่านเป็นคนไม่ดีไม่เป็นประชาธิปไตยอะไร
ครับ ผมว่ามันไม่ได้ส่งเสริมความความที่มันจะทำงานกันได้ทางการเมือง
สุดท้าย สุดท้าย
คุณภัยบูลจะตอบตามความจริงหรือไม่ก็แล้วแต่
เรื่องนี้มีสัญญาณมาจาก รัฐบาลไหม

เพราะว่างานนี้เป็นงานของสมาชิกสภาพผู้แทนราชดร
และสมาชิกวุฒิสภาที่เราต้องรับผิดชอบนะครับ
เพราะรัฐบาลจะตั้งกรรมธิการมาก็ไม่ได้
ยุ่งไม่ได้ในระบบการประชุมร่วมของรัฐสภานะครับ
ส่วนของรัฐบาลเข้ามาไม่ได้เลยนะฮะ
ดังนั้นเมื่อเข้ามาไม่ได้เลยจะมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้
แล้วก็สอสอในที่เขียนไว้ทั้งหมดมันเป็นงานของสสสว
เฉพาะสสสวก็สี่ร้อยห้าสิบคนเข้าไปแล้วฮะ อ้าวอ้าว
คือคำตอบว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปยังไงต่อ